อ

Ano lang.
ครับแมงแมงตรงนี้ลงด้วย พูดเลยเอาเปิดครับเปิด

ดูดวงเปล่า ดูไพ่ไงอ่านอม

๓๘นิดหนึ่งหรือ๓๘นิดหนึ่ง

ยังไงนะพี่ เออคุยกัน อ่า อะไร

คาขนาดนี้นี่คือบ่อนบ่อนแบบเป็น เออ ฮะ ถาวรมั่นคง เออ เล่นหัวล้อมรอบด้วยต้นปาล์มด้วยนะ
มีห้องน้ำให้บริการด้วย นี่นับนับดูแล้วคุณผู้ชมน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบคนอะ อืม เอ
แล้วมีรถยนต์จอดอยู่ด้านนอกหลายสิบคันแสดงว่า รวมตัวกันโดยนัดหมายครับ ครับ
แล้วที่เล่นกันอยู่เนี่ยโปปั่นนะฮะบนโต๊ะเนี่ยมีจานเชิงพร้อมฝาครอบตั้งอยู่
นะ อาจจะมีไฮโลร่วมด้วย อ่ามีไฮโลก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรลูกเต๋าอะเด อา ครับ
ส่วนเจ้ามือในวงใช่ไหมใช่คนเสื้อเชิดม่วงไหม
นั่นน่ะไกลนั่นน่ะ ค่ะ ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชมเขาบอกว่าตรงนี้นะ
จุดพิกัดตรงนี้อยู่ตรงสามแยกไฟแดงบ้านทุ่งที่ถนนเพชรเกษม
กับท่าปลอมคลองท่าปลอมคลองสองน้ำแล้วตรงนั้นมันเป็นทางลูกรังไงตัดมา
แล้วไม่ได้เปิดมาแบบว่าเป็นหลายปีนะนี่เพิ่งเปิดมาสองเดือนแล้วหลังจากนี้คือก็พร้อมย้ายพี่เบิร์ต

เพียบเลย ก็เนี่ยเคยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วอะให้ไปตรวจสอบตั้งหลายรอบแล้วแล้วก็ไม่มีความคืบหน้า
ทีนี้ก็เลยต้องแฝงตัวเข้าไปแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บหลักฐานมาร้องสื่อค่ะ
เขามีข้อมูลด้วยนะเขาบอกว่าบ่อนตรงนี้มีผู้เกี่ยวข้องเป็นเสีย
ผู้มีอิทธิพลรายหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวไหมนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ไหมนะ
เอาฝากหน่วยงานในพื้นที่หน่อยละกันค่ะ

อยู่ที่สวนปามในตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
สภ ไหนดูแลรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้กราบละค่ะ โอ๊ย
รู้ยันตำบลน่ะนะ
ไม่รีบจัดการผมว่าเดี๋ยวมีคนเดือดร้อนข่าวนี้